จะผ่านได้เพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของเจตนารมณ์กฎหมาย
เขาไม่ต้องการที่ให้มาครอบงำหรือเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ
แต่ว่าพอเราไปดูคำวินิจฉัยนะครับจะเป็นของสารรัฐธรรมนูญหรือว่าคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ย
แนวทางของท่านชัดเจนว่าเรื่องการประกอบกิจการหุ้นสื่อเนี่ย
ให้ไปดูรายได้ของบริษัทนั้นถ้ายังไม่จดแจ้งเลิกนิติบุคคลเนี่ยนะฮะ
รายได้มาจากหุ้นสื่อไหมถ้าไม่ได้มาจากเรื่องการกิจกรรมสื่อต่างเนี่ย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโอกาสที่คุณพิธาจะผ่านตรงนี้ไม่น่าจะยากนัก
สิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นมอบให้เป็นงานหลักหรือโยนประเด็นร้อนให้กับก้าวไกล
คือการไปเคลียร์สวนะ ในแถลงการณ์เขาเขียนไว้ชัดการจัดการต่างๆให้เป็นเรื่องก้าวไกล
แล้วก็การสัมภาษณ์แกนนำก็บอกเนี่ยบอกให้เป็นเรื่องของก้าวไกล
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเป็นการสร้างความชอบทำให้กับเพื่อไทยด้วย
แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมต้องการในหลายภาคส่วนก็คือการมีเสถียรภาพทางการเมือง
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพักไหนขึ้นมาถ้าอยู่ในคั่วเดียวกันนะ
อาจจะเคลียร์ได้ง่ายในเรื่องของความชอบธรรมอาจจะเคลียร์ได้ง่ายในเรื่องของการชุมนุม
นะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมือง
แต่ในคั่วมันอาจจะมีค่าย่อย
อันนี้ถ้าอยู่ในคั่วเดียวกันแต่คนละค่ายเนี่ยมันเคลียร์กันง่ายกว่า
แต่ถ้ากรณีสมมุติว่าเพื่อไทยไปยกโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่ออันนี้

แต่เขาไม่ได้ไปยกงานเขาอยู่ในคั่วเดียวกัน
ถ้ามันจะเกิดฉากของการเมืองจริงแล้ว
ถ้าไม่ใช่คุณพิธาแล้วเป็นในส่วนคันดิเดตของเพื่อไทย

แต่ถ้าเกิดโอ้โหถ้าไม่ใช่คุณพิธาแล้วไปนู่นสลับ
ประยุทธ์หรืออะไร ป้อมหรือเป็นบิ๊กตู่ขึ้นมาอีกอันนี้ยุ่ง อันนั้นยุ่ง ก็ผมนึก
บอกไงฮะว่ารูปแบบที่เขาคิดกันเนี่ยที่เป็นข่าวกันเนี่ยนะครับก็คือเขาไม่ได้มาในนาม

แต่ถ้าไม่ผ่าน รอบสอง เป็นความ ชอบธรรมไม่ผ่านก็เป็นสิทธิ์ของของพรรค
ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งในฐานะพรรคอันดับหนึ่ง

โอ้นี่คุณหมอชนละนานถ้าฟังอยู่อาจจะต้องบอก

เมื่อวานยืนยันครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งบวกด้วยครั้งที่ห้าร้อยสองต่อ ครับผม
วันนี้อาจจะต้องใครไปเจอคุณหมอชนละนานหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกห้าร้อย
ผมเชื่อว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยฟังเราสามคนเนี่ยคือท่านเข้าใจครับท่าน
ท่านมีประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนานว่าการเมืองเนี่ย
ณวันที่ท่านพูดกับวันข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละเงื่อนไข
ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจหมดแหละครับนะครับ
เพียงแต่ว่าณวันที่ถูกถามเนี่ยก็สถานการณ์เป็นแบบนั้นก็ต้องตอบแบบนั้น
อาจารย์ธนพรอาจารย์ยุทธพรเนี่ยมองว่า
ถ้าก๊อกแรกเรื่องหุ้นสื่อคุณพิธา ไม่น่ามีปัญหา
แต่โหวตในรัฐสภาเนี่ยจะได้เสียงสวถึงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจอาจารย์ธนพรมองยังไงสองเรื่องนี้
คือเรื่องเรื่องหุ้นสื่อวันนี้นะครับผมพูดตรงก่อนเนาะว่า
ใครที่คิดว่าจะเสร็จตั้งแต่ก่อนประกาศรับรองผลเนี่ยไม่เสร็จแน่นอน
เพราะกรกตเขาบอกแล้วว่ากฎหมายเขาไม่ได้เขียนไว้แบบนี้
ต้องให้รับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรับรองไปก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณคุณพิธาถ้าฝ่าด่านสวเป็นนายกได้
นะครับก็ท่านก็เป็นนายกไปนะครับหรือถ้าฝ่าด่านไม่ได้
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องคุณสมบัติส่วนตัว
คราวนี้ถามว่าช่วงที่คุณสมบัติส่วนตัวเนี่ย
มันก็ต้องอยู่ที่หลักฐานในการที่คุณพิทาจะนำไปสู้ใช่ไหม

ขณะเดียวกันเนี่ยศาลศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงจะต้องตั้งกำหนดประเด็นในการไต่สวนนะครับ
แต่เท่าที่ดูในเบื้องต้นขณะนี้เนี่ยนะครับน้ำหนักของศาล
ผมก็เอาคำวินิจฉัยหลายสารมานั่งอ่าน
ก็ค่อนข้างจะให้น้ำหนักของเอกสารที่มันเป็นทางการ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณพิธาก็ต้องไปเตรียมทางแก้
เตรียมเตรียมทางตอบสารท่านให้ดี
เพราะไม่ฉะนั้นแล้ว น้ำหนักพยานบอกเล่าบุคคล

เอกสารที่ว่ามีรายงานการประชุมว่ายังประกอบกิจการสื่ออยู่หรือเปล่าอะไร
ถูกแล้วครับครับผมถูกต้องแล้วครับฉบับนั้น
อาจารย์ครับจะหมดเวลาอาจารยุทธพรสรุปปิดท้ายให้ผมหน่อย
บอกอะไรกับประชาชนคนดูหน่อยไหมฮะติดตามการเมืองไทยในช่วงเวลานี้

การเมืองไทยเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ

ตามกันยาว บอกสั้นๆแค่นี้ ตามกันยาว

เบลเยี่ยมยังเคยจัดรัฐบาลตั้งห้าร้อยกว่าวันนะครับ
เอาละครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ ครับครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมิ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ